ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะมีหนุ่มวัยยี่สิบเก้าปีถูกเพื่อนสนิทยืมอาวุธปืน
แล้วก็ไม่ยอมคืนค่ะเขาก็เลยไปยึดรถจักรยานยนต์
แล้วก็นัดว่าจะมีการยื่นมือยื่นแมวนะคะคืนกันที่กลางสะพาน
แต่ปรากฏว่ามีปากเสียงกันอย่างรุนแรงก่อนแล้วก็โดนเพื่อนรักเนี่ย
อาวุธปืนลูกซองยิงจนเสียชีวิตนะคะติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ
ไม่ใช่ปืนปืนเองเอากลับ ตอนนั้นผมไม่รู้คือว่า

ผมเอาคันที่ฝาก กันให้ไปแล้วก็เมียมันบอกว่ามึงเอาไปสิบเอ็ดอะ เมียมา
ผมโดนยิงผมก็วิ่งนะนะ ไปสิ คนโดนยิงนะไม่วิ่งเหรอแล้วเมียผมท้องเอาผมก็ห่วงเมียผม เพราะมันมีคนนัดผมไปตรงนั้น
ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีและสภ.ไทรน้อย
จับกลุ่มตัวนายเดชาปฐุมสิทธิ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี หรือในเบ้น
ผู้ก่อเหตุขณะขับรถกระบะออกจากบ้านพักในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ

หลังตกเป็นผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนยิงนายทศพลเมืองที่รัก
วัย ยี่สิบเก้า ปีเพื่อนสนิทเสียชีวิต
คดีนี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสภ.ไทรน้อยรับแจ้งเหตุคนถูกยิงเสียชีวิต
กลางสะพานสวนตาวุฒิในพื้นที่ตำบลหนองพราวงาย
อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ที่เกิดเหตุพบเพียงปลอกกระสุนจากอาวุธปืนสองชนิด
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวนห้าปลอก
ส่วนในบีนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไซน้อย
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

พบว่ากระสุนปืนมีชนิดลูกปลาย

ยังพบอาวุธปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก

อกจากนี้ยังมีเพื่อนของนายบีม
ได้มีบาดแผลที่ศีรษะอีกหนึ่งคน

โดยกลุ่มของในบีมผู้ตายมีทั้งหมด หก คน

และเป็นคนลั่นไกมีทั้งหมดสี่คน

และเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ด้านในเบ้นยอมรับว่ารู้สึกโกรธ
ที่ผู้ตายแอบขโมยรถจักรยานยนต์ของตัวเองไป
เป็นเพราะเหตุที่ตนไม่ได้คืนอาวุธปืนให้

นำรถมาแลกกับอาวุธปืนตรงจุดเกิดเหตุ

เป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นที่จอดรถอยู่ระแวกนั้น
ยันว่ากลุ่มของในเบ้นมีมากกว่าสี่คน
บางคนถืออาวุธปืนลูกซองยาวลงมาจากรถ

ใช่ค่ะเขามากันเยอะพวกเรามีพยานเยอะค่ะ

เขาเป็นเพราะพวกเขาหมดเลย
เขามาลุมมาเลยมาถึงเขาก็ยิงปั้งปั้งปั้ง
ปังปังเลยค่ะรัวเลยค่ะ ตัวตอน บีมได้ต่อยก่อนไหมครับ

ตอนแรกเขายังพูดดีกันอยู่ว่าสบายดีไหมเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปมาเขาเลยต่อยกันเลยค่ะ
ศพของในบีมครอบครัวนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา

ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คดีนี้พนักงานสอบสวนสพไซน้อย
ยืนยันว่าแม้ผู้ต้องหาจะปฏิเสธ

จึงสามารถชี้ว่าในเบ้นเป็นผู้ก่อเหตุจริง
จึงแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

พร้อมขยายผลหาผู้ร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดี
คาดว่ามีไม่ต่ำกว่า ห้า คน
วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน